แต่ว่าไปเจอติ๊กต๊อกของคุณซาวนัชชานะคะ
บอกว่าเจอเจ้าตัวนี้บุกบ้านมาแบบไม่ได้รับเชิญ

ทั้งคนทั้งเจ้าตัวเงินตัวทองอะ

เดี๋ยวไปทักทายบ้านข้างก่อน
โอ้โหนี่เห็นใครเห็นแบบนี้ก็ตกใจล่ะคุณค่ะ
เรียกได้ว่าต้องหยิบมือถือมาถ่ายเป็นหลักฐานก่อน
ก่อนที่จะเรียกกู้ภัยมาช่วย

บ้านเราอาจจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุ่มแฉะชุ่มชื้นต้นมงต้นไม้
มันก็อาจจะอยากมาพึ่งพิงอาศัย

ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่ชุ่มแฉะคุณชนะจะบุกนะ
ใช่เพราะมันเป็นพื้นที่ที่ผมชอบอยู่